เรื่องของรถตู้โดยสารกันเลยนะคะ
ให้ดูคลิปไปก่อนหน้านี้ที่เราเล่าข่าวอะค่ะว่า

ตบหน้าผู้โดยสารผู้หญิงที่เขาเป็นพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนรถตู้จอดอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าย่านรังสิต

ดีเดินลงมาจากรถนะคนขับรถตู้อะ

ผู้หญิงเขาเป็นพยาบาลนะคะแล้วตบไปแบบนี้

ตบแรงด้วยนะคะแล้วก่อนตบเหมือนกับถามว่า

เขาไม่ได้คุยอะไรไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าระหว่างอยู่ในรถตู้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาดูโทรศัพท์มือถือมีคนโทรมาแล้วไม่ได้รับสาย
ก็เลยโทรกลับแล้วก็นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ในรถตู้อะค่ะครับ
ไม่รู้ว่าคนขับรถตู้หูหาเรื่องหรืออะไรหรือเปล่า
บอกว่าไม่ได้พูดถึงคนขับรถตู้อะไรเลย
ไม่ได้ไปตำหนิใครไปว่าใครเธอคุยโทรศัพท์ของเธอดี

จรปิดนะคะ เธอก็เลยโพสต์โพสต์เห ครับ
ตุการณ์นี้เธอบอกว่าอยากจะเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์เวลาเราใช้บริการรถโดย
เจอตัวแล้วนะคะ

คนที่ขับรถตู้คนนี้ก็หายไป
เขาเป็นเจ้าของวินรถตู้เขาบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้พอดูหน้านะ

คนก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยกับผู้ชายคนนี้

แล้วก็เปลี่ยนวินไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

ไม่เจอคนขับรถตู้ที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ที่ชื่อว่านายมานะนามเงินหรือในจอร์ดนะคะ

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
ในท่ารถตู้แห่งหนึ่งที่คิวนี้
ชื่อว่านายวุฒิชัยนินยาน

คุ้นเคยกับคนขับรถตู้

เป็นวินรถตู้ของบริษัทแห่งหนึ่งที่คอยวิ่งรถ

คนขับรถตู้ที่อยู่ในคลิปที่ชื่อว่า

เคยขับรถตู้ให้กับวินของเพื่อนเขา
แต่มีพฤติกรรมไม่ดีจนถูกไล่ออก

ปกติในจอร์ดเป็นคนคุยเล่นกับคนอื่นอยู่บ้างนะ

จนสุดท้ายไม่มีใครกล้าคุยด้วย
ไม่มีใครกล้าหยอกล้อด้วย
จอร์ดเนี่ยเปลี่ยนวินไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชม

อยู่วินนี้ก็ไม่ได้ก็ย้ายวินใหม่
อยู่วินใหม่ก็ไม่ได้ก็ย้ายไปเรื่อยแบบนี้
แล้วก็เจ้าของวินเขาก็ไม่พอใจพฤติกรรมของในจอร์ด

ก็ไปสมัครวินอื่นไปเรื่อยอะค่ะ

รู้ว่าเคยมาเข้าวินที่นี่

เขาจะเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดง่ายหน่อยคนนี้

โดยปกติเขาจะเป็นคนยังไงบ้างตอนที่เขาคุยเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะนิ่ง

พอเราไปแห่เขาบางทีก็หัวเราะบางทีก็โวยวายมาอย่างนี้ครับ
เขาเคยโวยวายเราไหม แต่คนอื่นเคย ไม่ไม่กับผมไม่ เคยเคยแบบ ก็ส่วนมากไปเล่น

คำสองคำอย่างนี้มันก็ได้อยู่ไปเล่นมาก
มันก็เริ่มมีอารมณ์แล้วเขาก็วิ่ง
มาวิ่งอาทิตย์หนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย เออ อ๋อวิ่งอาทิตย์หยุดอาทิตย์
ค่อยวิ่งหลายบริษัทด้วย ครับ อ๋อ แล้วหัวหน้าเขาไม่ว่าอะไร
เขาเปลี่ยนบริษัทไปเรื่อยไง เขาเปลี่ยนบริษัทไปเรื่อย

มุติเขาขับบริษัทนี้สามวันสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งหรือเดือนนึง
พอเขาทำตัวไม่ค่อยดีเขาก็เจ้าของรถก็ไม่ให้ขับแล้ว
ก็เปลี่ยนไปขับบริษัทอื่น
จากนั้นนะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพนักงานชาญชาลาของบริษัทขนส่งจำกัด
ที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่คิวรถตู้ย่านรังสิต
ชื่อว่านายธนวัฒน์แย้มกลิ่น
วันนี้เนี่ยบริษัทขนส่งยังตามตัวในจอร์จอยู่นะคะ
ตอนที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อในจอร์จได้
ก็หายตัวไปตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ
นายธนวัฒน์บอกว่าบริษัทขนส่งต้องการตัวในจอร์ดมาลงโทษตามระเบียบ
เพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ควรทำแบบนี้กับผู้โดยสารนะคะ

คุณก็ไม่สามารถเดินไปตบหน้าผู้โดยสารได้แบบในคลิป

จะเจอแบบ ออกตรวจตั้งด่านตรวจเนี้ย

การไม่ใช่อย่างนั้น โดยเบื้องต้นโทษมันจะเป็นยังไงบ้างพี่โทษตรงนี้ครับ ที่ผม ได้รับคำสั่งจาก
หน้ามาคือให้ตามตัวมาแล้วก็ลงโทษขั้น
สูงสุดแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าโทษจะถึงขั้นไหนพักงานหรือให้

สุดท้ายนะคะได้ตัวแล้วในจอร์ดคนนี้ค่ะ
นะนำเงินคนขับรถตู้ที่อยู่ในคลิปนะคะ
ที่ไปตบผู้โดยสารผู้หญิงที่เป็นพยาบาลนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ไปรับตัวในจอร์ดมาเพราะว่าเขาประสานขอเข้ามอบตัว
ครับ ก็นำตัวมาสอบสวนนะคะ
จอร์ดหรือนายมานะคนนี้บอกว่า
ในวันเกิดเหตุผู้เสียหายขึ้นรถตู้มาจากวังน้อย

ตัวผู้เสียหายคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วได้ยินเหมือนกับว่าตัวผู้เสียหายด่าพ่อแม่ตัวเอง
อ้าว เนี่ยคนขับรถตู้อ้างแบบนี้
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าเขาคุยกับคนที่ทำงาน
ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับคนขับรถตู้เลยอะคนปลายสายไม่ใช่คุณนะ
คนขับรถตู้บอกว่าได้ยินว่าเขาด่าพ่อแม่ตัวเอง
ครับ ก็เลยพอจอดรถปุ๊บ
ลงไปถามว่ามาด่าพ่อแม่เขาทำไม
ตัวผู้เสียหายเขาก็บอกว่าไม่ได้ด่า
แต่ตัวนายมานะคนขับรถตู้ก็บอกว่าก็เลยไปตบหน้าเขาเลยอย่างนี้ค่ะ
พอรู้ว่าเป็นข่าวพี่ชายประสานไป
ตำรวจบอกว่าไปรับที่บ้านได้เลยนะคะ
ในจังหวัดลบบุรีเขาก็ติดต่อว่าอะงั้นเขามอบตัวดีกว่า
พอมอบตัวเสร็จเรียบร้อยสอบสวนเนี่ยเขาก็ยกมือไหว้
ขอโทษสังคมที่ทำเรื่องแบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็ต้องนำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดด้วยค่ะ
ว่าอยู่ดีคุณหูหาเรื่องแบบนี้ได้ยังไง

เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนะครับ